ข่าวนี้สำหรับคนรักสุนัขเมื่อเลี้ยงเขาแล้วเขาจากไป

ก็ด้วยความรักความผูกพันนะเนาะบางคนจะเรียกสุนัขว่าเป็นลูก
เปรียบเสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวเลย
เวลาที่เขาตายไปเนี่ยก็อยากที่จะเก็บอัฐิเอาไว้
ไปขอเจ้าอาวาสเก็บไว้ที่ข้างกำแพงโบสถ์เหมือนกับคนเลยนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าที่นี่คือที่วัดไหนนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมไปดูภาพกันนะคะ
เป็นวัดบ้านขามที่ตำบลขามสแก่แสง
ที่อำเภอขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งในวัดนี้ที่ริมกำแพงโบสถ์
ก็จะเป็นสถานที่สำหรับเก็บอัฐิของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
พอชาปนกิจเสร็จก็จะนำมาเก็บเอาไว้ตรงนี้
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราสังเกตเห็นนะ
นอกจากเก็บเท่าอัฐิของคนที่กำแพงโบสถ์แล้วเนี่ย
ยังมีคนเอากระดูกของสุนัขไปเก็บไว้ด้วย
และจากการสังเกตนะคะช่องนั้นมีข้อความเขียนไว้เลยนะ
ว่าไอ้นายน้อย ชาตะพฤศจิกา สองห้าสามหก
มรณะเจ็ดมิถุนาสองห้าห้าหกอายุยี่สิบปี
อยู่กับคนมา ยี่สิบ ปีก็รักแล้วก็ผูกพัน ครับ
รูปของสุนัขพันธ์ไทยตัวหนึ่งติดอยู่ด้วยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามพระมหาผลนาคาวโร
เจ้าอาวาสวัดบ้านขามก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าในช่องบรรจุอัฐิที่เห็นเนี่ยนะเป็นของเจ้าของสุนัขตัวหนึ่ง
ซึ่งเขารักสุนัขตัวนี้มาก
ก็เหมือนกับว่าเป็นสมาชิกของครอบครัว
ชื่อไอ้นายน้อยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นะครับ
พอมันตายไปเนี่ยนะคะเจ้าของสุนัขเขาก็นิมนต์พระสงฆ์
ทำพิธีศพคือเหมือนกับคนเลย
สวดบังสุกุลจัดพิธีชาปนกิจ
แล้วก็นำเท่าอัฐิของสุนัขเนี่ยของไอ้นายน้อยเนี่ยไปไว้ในช่องริมกำแพงโบสถ์ จะได้เป็นการระลึกถึงเพราะว่าก็อยู่ผูกพันกับคนมา ยี่สิบ ปีครับ